เรื่องนี้เขาบอกว่าร้านนี้มีคนบอกต่อกันมาปากต่อปากถึงรสชาติของราตีราตีโรตี ที่มัน โรตี อุ้ยจะให้แก้ก็ไม่บอกล่ะปะโถ
รสชาติของโรตีที่มันไม่ธรรมดามันเป็นโรตีอร่อยแบบพิเศษ
พิเศษยังไงติดตามกับช่วงส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ชีสทะลักเลยอะ ไม่เคยเห็นโรตีหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ
นี่คือโรตีชาโคลระเบิดชีส เป็นเมนูแนะนำของทางร้านเขาเลยนะ โอ้โห
แป้งโรตีของเขาจะเป็นแป้งชาโครใช่ไหมคะสีดำนี่คือแป้งชาโครนะคะ
แล้วก็ใส่เนยใส่ชีสแล้วก็ห่อทับลงไปให้สีสันแบบว่าสวยงาม
ทอดทอดก่อนอะทอดทอดทอดเสร็จป๊าบขึ้นมาราดอะไรซอสช็อกโกแลตเอยน้ำตาลไอ
ซิ่งเอยนี่เห็น ไหมตบ ท้ายด้วย นมข้นป๊าบเข้าไปตัดออกมาเอ้ยยืด โอ้ย ฟินน่ะไม่ เคย คือปกติโรตีมันก็จะแบบถ้ามีไส้มันก็จะไม่ได้ เป็นแบบชีส เยิ้ม ใช่ใช่อันนี้คือข้างในเหมือนมีความแบบแป้งเขาจะมโอ้ ย ตกแต่งเฮ้ย เอาจริงน้องใบตองไม่เคยเห็นแบบว่าโรตีที่แบบ ทอดมันกรอบเป็นเป็นเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยใส่ชีส เออ แล้ว มันพองอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เขาทำ แบนๆด้วยีความกรอบใช่ไหมแล้ว ข้างข้างในมันจะมีความแบบว่านุ่มๆด้วยชีสอย่างเงี้ยอะยังมีอีกหลากหลายเมนูนะคะคุณนะไปดูโรตีพัฟวิปครีม ค่ะ
แล้วคุณนะบอกเลยดูแล้วเนี่ยมันจะแบบพอดีคำแล้วก็ตัดตัดตัด
แล้วก็โรยด้วยฝอยทองปิดท้ายด้วยวิปครีมราดซอสช็อกโกแลตด้วย
เขาจัดจานได้สวยมาก คือใช่ใช่คือมันตกแต่งได้สวย
แตกต่างจากที่เราเคยเห็นกันแล้วร้านโรตีแสนอร่อยนี้นะคะ
เขาบอกว่าร้านชื่อว่าร้านโรตีซันนะเห็นป้ายแล้วนะ
โรตีซันตั้งอยู่สี่แยกไฟแดงหน้าทัพตรงข้ามโรงเรียนราชประชานุเคราะห์แปด
อยู่ในตำบลท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชคือศรีนครศรีเนี่ย
เขาเป็นจังหวัดที่มีโรตีเยอะและอร่อยหลายร้านต้องบอกอย่างนี้
แต่อันนี้โด่งดังในโซเชียลขึ้นมาเพราะมีคนเขาไปโพสต์ไปแชร์กัน
แล้วทางร้านเขามีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายหลากหลายอย่าง
ทั้งแบบธรรมดาใส่ไส้ต่างอะไรอย่างนี้
คือตามใจลูกค้าหมดเลยฝอยทงฝอยทองช็อกโกแลตโรตีกล้วยม้วนช็อก
รสชาตินี่กรอบข้างนอกนุ่มข้างในโรตีภูเขาไฟก็มีเหมือนกัน
และถ้าใครไม่ชอบของหวานจะพาไปดูของคาวเป็นโรตีชาโคเบอร์เกอร์เนื้อ
แล้วก็มีโรตีไข่ดาว คุณอันนี้เป็นเบอร์เกอร์เห็นไหม
คือใช้โรตีแป้งโรตีแทนแป้งขนมปังเบอร์เกอร์ แล้วก็เนี่ยทำเป็นเบอร์เกอร์
มันเป็นไปได้เหรอเอาโรตีมาทำเบอร์เกอร์
แล้วมันก็จะมีคือแป้งมันจะมีความหนึบกว่าเนอะ

แต่ว่าเทคเจอร์เนื้อสัมผัสมันจะต่างขนมปังเนอะมันก็จะอร่อยอีกแบบนึง
อันนี้ไข่ดาวอันนี้โรตีไข่ดาวคุณ

ชอบความเบรคฟัสคุณจริง
ก็เห็นคุณกิน breakfast ดิฉันก็เลยอยากจะเป็น breakfast ด้วย

ดั้งเดิมก็มีนะคะแป้งชาโคแป้งใบเตยแป้งงาดำอะไรมีหมด

เขามีโจ๊กข้าวแบบโจ๊กค่ะคุณ

คือมาร้านเดียวจบครบอิ่มพุงกางบอกพี่กัด

โรตีเจ้าดังท่าสารา

ขายช่วงเย็นมาขายกรุงเทพหน่อยได้ไหม

แล้วก็โรตีอร่อยทุกร้านเลย